วันแม่ สิบสองสิงหาคม เราก็รู้อยู่แล้วนะ ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญของคนไทย อา ค่ะ
และแน่นอนค่ะสิ่งที่เราทำกันนะคะนอกจากเรื่องราวของการรำลึกนึกถึงพระคุณของแม่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็เป็นเรื่องราวของการทำความดีด้วยเหมือนกัน

จะเป็นทำความดีให้คุณแม่ทำความดีให้กับสังคมทำความดีให้กับสาธารณประโยชน์ต่างนะคะ
ถือว่าเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เพราะว่าคนไทยเนี่ยที่ทำดีแบบนี้ที่ทำสิ่งดีแบบนี้นะคะ
เพราะว่าก็ทราบกันดีว่านอกจากเป็นวันแม่แล้วเนี่ยนะคะ
ก็คือจริงแล้วมันคือวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชินีพันปีหลวง
ซึ่งก็เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพแล้วก็เป็นวันแม่แห่งชาตินั่นแหละนะคะ
ใช่แล้วนะคะโดยประเทศไทยของเราก็ได้ยกย่องให้ดอกมะลิเนี่ยนะเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่
เพราะว่าถือว่าเป็นไม้มงคลที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณด้วยนะคะ
ดอกมะลิเป็นดอกไม้ที่มีสีขาวบริสุทธิ์ค่ะแล้วก็เป็นดอกไม้ที่มีกลิ่นหอมเย็นระรื่นใจนะคะ
ว่ากันว่าดอกไม้ชนิดนี้เป็นดอกไม้ประจำองค์พระนารายด้วยนะคะ
และนอกจากนั้นผู้คนส่วนใหญ่ก็นิยมเอาดอกมะลิเนี่ยมาใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาพระ
กลิ่นที่หอมเย็นแล้วก็สีขาวบริสุทธิ์ของดอกมะลิ
เชื่อว่าถ้าบ้านไหนที่ปลูกต้นมะลิเอาไว้ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของบ้าน

รู้จักกระตันยูกะตะเวทีต่อผู้มีพระคุณซึ่งเป็นที่ทราบ
ว่าดอกมะลิเนี่ยนะคะเป็นดอกไม้ประจำวันแม่แห่งชาตินั่นเองค่ะ
นี่แหละครับ ดอกมะลินะฮะแหมคือเก็บเอาไว้กราบไหว้บูชาพระ
แล้วก็เอาไปไหว้คุณแม่บางคน